คุณผู้ชมคะพาไปดูเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง
ผู้ชายที่เขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเขาคิดจะฆ่าตัวตาย
ไปนอนขวางตรงรางรถไฟเลยนะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมในโลกโซเชียลเขาชื่นชมกันมาก

เจ้าหน้าที่ที่ขับรถไฟ
เจ้าหน้าที่เนี่ยไปช่วยไปเกลี้ยกล่อม
จนทำให้ผู้ชายคนนี้ตัดสินใจไม่ฆ่าตัวตาย
แล้วคลิปนี้เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียเยอะเลย

มีไอ้แจ๊ค ขวางเลย
เก็บเวลาได้สิ

คิดมากเรื่องนี้นะ

เป็นอะไร

ใต้บกอื่น พี่ชื่ออะไร
หนึ่งเจ้าหน้าที่สามารถที่จะหยุดรถไฟได้ทัน

สองเจ้าหน้าที่ค่อยไปพูดเกลี้ยกล่อม
ก่อนที่ผู้ชายคนนี้จะลุกไปนั่งกับเจ้าหน้าที่
เพราะเจ้าหน้าที่เห็นมวลยาเส้นใช่ไหม

เดี๋ยวมาสูบกันเดี๋ยวมวลให้เดี๋ยวมวลยาเส้นให้
ผู้ชายคนนี้ก็เลยเริ่มอารมณ์ดีขึ้นมาหน่อย
คลายขึ้นมาหน่อยก็ไปนั่งสูบยาเส้นกับเจ้าหน้าที่

ต้องบอกก่อนว่าที่นี่เนี่ยคือที่สถานีอุบลราชธานีนะคุณผู้ชม
ที่เขาใส่กางเกงยีน๓ส่วน
แล้วก็แบบไม่ได้ใส่เสื้อไปนอนขวางรางรถไฟแบบนี้

ใช่แล้วหลายคนคือก็พยายามช่วยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพนักงานรักษารถแล้วก็ผู้ช่วย
คือออกไปคุยกับผู้ชายคนนี้

ทีนี้ค่ะผู้ช่วยนายสถานีคือนายอมรฤทธิ์สุรพัฒน์
ปฏิบัติหน้าที่ขณะที่เกิดเหตุเนี่ยเล่าให้กับทีมข่าวฟังนะคะ
บอกว่าตอนนั้นนายโยธินมาสขาว

พอเขาเห็นว่ามีคนมานอนขวางอยู่ที่ราง
สิ่งที่พนักงานขับรถไฟทำได้คือใช้ความเร็วต่ำ

คือมีเจ้าหน้าที่ของรถไฟเขาเตือนกันไว้อยู่แล้ว
คือเหมือนวอบอกต่อกันมาบอกว่ามีผู้ชายท่าทางแปลก
ท่าทางน่าสงสัยมีความกังวลใจ
มาเดินอยู่เรียบรางรถไฟดังนั้นต้องระมัดระวัง
ไม่รู้ว่าเขาจะมาฆ่าตัวตายหรืออะไรหรือเปล่า
พอวบอกต่อกันแบบนี้นะเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยต้องระมัดระวัง
คนที่เป็นพนักงานขับรถไฟเลยบอกว่างั้นต้องขับช้า
เดินเครื่องต่ำใช้ความเร็วช้าความเร็วต่ำนั่นเองค่ะ
แล้วก็มาเจอจริงด้วยว่าผู้ชายคนนี้นอนขวางรางรถไฟอยู่นะครับ

ทีนี้พอไปเห็นแล้วก็หยุดรถได้ทัน
พอลงไปคุยปั๊บเนี่ยก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้
เขาน่าจะมีความเครียดอะไรสักอย่างหนึ่ง
เพราะว่าดูจากน้ำเสียงดูจากท่าทีแล้ว
คือเหมือนกับเขาพยายามที่จะฆ่าตัวตาย
แล้วอันนี้ข้อมูลจากฝั่งของพวกนายสถานีพวกพนักงานขับรถไฟ

บอกว่าผู้ชายคนนี้เคยใช้ปืนยิงตัวเองสิบนัดแต่ก็ไม่ตาย
คุณสืบสกุล คือตัวเขาบอกเองแหละว่าผมเนี่ยเพิ่งจะยิงตัวเองมาสิบนัด
แต่ผมไม่ตายผมอยากตายผมมานอนให้รถไฟทับ
แล้วรอบนี้ก็เหมือนกันอยากตายแต่ก็ไม่สำเร็จค่ะ
คือเจ้าหน้าที่เห็นซะก่อนทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ตำรวจรถไฟเนี่ยก็พยายามตามหาตัวผู้ชายวัยประมาณสักห้าสิบปีคนนี้
แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอคือรู้แค่ว่าเขาวิ่งหนีไปแล้วอะ
แล้วก็เข้าป่าข้างทางรถไฟไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
นะครับ